เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปจำได้ไหมคะ
วัยรุ่นเกือบยี่สิบคนอาวุธครบมือมีดปืนไม้จอบ

เต็มไปหมดเลยรุมสกรรมกันอยู่กลางถนน
แบบไม่แคร์สายตาชาวบ้านไม่สนใจตำรวจใดนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจกาลสินเขารวบตัวได้ครบหมดแล้วนะคะ

เนี่ยค่ะจากคลิปนี้ที่มีพลเมืองดีเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
ชุดสืบสวนสพนามนเขาก็เลยเร่งติดตามตัว
สุดท้ายจับวัยรุ่นที่ร่วมกันก่อเหตุได้ครบแล้วสิบแปดราย
ตอนแรกบอกว่ามันมีชนวนเหตุมาจากงานเลี้ยงเกษียณอะไรหรือเปล่า
แต่เจ้าของงานเขาบอกแล้วไม่เกี่ยวอายุอนามคนละไซส์กันเลยนะคะ
เขาบอกว่าใน สิบแปด รายนี้แบ่งเป็น สอง กลุ่ม ก็คืออายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สิบหก คน เกิน ยี่สิบ ปีอีก สอง คนนะคะ
เบื้องต้นค่ะโดนข้อหาซ่องโจรข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน
ส่วนนายวัฒนาภูดินทรายวัย ยี่สิบสอง ปี คนนี้โดนเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้าด้วยนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวส่งศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนคนที่อายุเกิน สิบแปด ปีก็โดนส่งศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ไปนะคะ
ทีนี้ถามว่าสาเหตุมาจากอะไร หมอลำจ้า
คือสองกลุ่มนี้เขาเคยบาดหมางกันมาก่อนแล้วดันไปเจอกันระหว่างทางด้วยนะ
ระหว่างทาง เจอกันระหว่างทางที่จะไปดูงานหมอลำ ไม่ต้องไปแล้วหมอลงหมอลำ ยังไม่ถึงด้วย
รำไม้รำกระบองใส่กันตรงนี้เลยอะ ชาวบ้านในพื้นที่บอกเลยนะว่ายังกลัวอยู่เลยอะ
ยังกลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมันคึกขนอง
แล้วก็ก่อเหตุโดยไม่คิดถึงผลกระทบเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะดีนะไม่มีใครถูกลูกหลงเพราะทุกคนต่างหาที่หลบภัยกันหมดแล้ว
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่หมั่นออกตรวจให้แบบเหมือนบ่อยกว่านี้ล่ะตระเวนอะไรก็ได้
เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก นะครับ เด็กสมัยนี้เจอหน้ากันไม่ได้เลยไม่รู้เป็น
อะไรเนอะมองหน้าไม่ได้คำเหม็นกันตลอดเวลาม เออ องหน้าก็ไม่ได้ ขับรถ
ทำยังไงกันก็ไม่ได้ไง
ต้องทำยังไงกันก็ ใส่หน้ากากกันแก๊สพิษแบบไม่ต้องเห็นหน้ากันไปเลย

เหรอ เป็นโจรไปอีกตำรวจเรียกอีก
ชีวิตอยู่ยากเหลือเกิน มันยากจังเลย